คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวกันต่อค่ะมาดูเรื่องราวในโลกโซเทียลกันหน่อย
วันนี้เนี่ยมีคนแชร์ภาพในโลกโซเทียล
เป็นกรณีน้องนักเรียนหญิงเป็นนักเรียนอนุบาลเท่านั้นเอง
ถูกทำโทษถูกมัดมือแล้วก็ถูกใช้เทปปิดตาไว้
คุณพ่อบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ภาพภาพนี้คุณผู้ชม คือน้องเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนบ้านสำโรงตำบลศรีนรงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
คุณพ่อบอกว่าได้ไปพูดคุยกับครูประจำชั้น
ครูประจำชั้นเล่าให้ฟังว่าน้องถูกทำโทษ
เพราะว่าน้องไปฉีกกระดาษจนกระดาษหมดไปสามรีม
แล้วก็น้องก็เลยถูกครูมัธยมทำโทษอย่างที่เห็น
เทปปิดตาใช้เทปมัดมือเอาไว้
แล้วก็ยังมีเพื่อนน้องอีกคนนึงถูกทำโทษเหมือนกันนะคะ
แล้วภาพภาพนี้น่าจะหลุดออกมา

เพราะว่าคุณครูประจำชั้นน่าจะเป็นคนถ่ายเอาไว้

แต่คุณพ่อเขาสงสัยว่าเด็กอนุบาลอะ
ตัวเล็กนิดเดียวจะฉีกกระดาษหมดสามรีมได้เลยเหรอ

แล้วน้องเนี่ยร้องไห้สะอื้นจนตัวสั่นไปทั้งตัวค่ะ
กลัวว่าครูจะจับส่งให้ตำรวจเพราะครูขู่
ขู่ว่าถ้าทำผิดเนี่ยจะส่งตำรวจค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะครูมัดมือ

ครูปิดตาแล้วก็พาน้องเดิน
จากอาคารมัธยมเดินไปอาคารอนุบาล

นายประทักษิณเครือฝือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรง
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
บอกว่าภาพที่แชร์กันเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เหตุการณ์ในภาพเกิดขึ้นขณะที่ทำการเรียนการสอนกันอยู่
ครูสอนเด็กโดยใช้การแสดงบทบาทสมมุติ อืม
อะบอกแบบนี้นะหลังจากที่ครูพบว่าเด็กอนุบาลสองคนค่ะ
สนไปเล่นรื้อกระดาษของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ก็เลยสอนโดยใช้การแสดงบทบาทสมมุติเปรียบเทียบให้เด็กเห็นภาพ
ซึ่งคุณครูได้ให้รุ่นพี่มัธยมสาธิตให้เด็กดูว่าถ้าทำผิดนะ
ตำรวจจะลงโทษนะจะใส่กุญแจมือจะปิดตาคนทำผิดแบบนี้
จุดประสงค์คือตั้งใจสั่งสอนไม่ได้กระทำรุนแรง
และคุณครูก็ไม่ได้ถ่ายภาพและเด็กหญิงก็ไม่ได้ร้องไห้สะอื้น

นี่เป็นคำชี้แจงจากผอโรงเรียนบ้านสำโรง
หลังจากผอโรงเรียนบ้านสำโรงให้สัมภาษณ์เสร็จทีมข่าวของเรา
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ถามไปยัง
ผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำโทษนะคะ
ผู้ปกครองยืนยันว่ามันเป็นลักษณะของการปลุกเด็กนะ

ปลุกเด็กเพื่อเอาไปทำโทษทั้งที่เด็กยังนอนอยู่
มันไม่ใช่การสอนบทบาทสมมุติเหมือนที่ท่านผอบอก
ถ้าเด็กทำผิดทำไมไม่ไปบอกครูประจำชั้น
ให้ครูที่ดูแลทำโทษ
ไม่ใช่ทำเหมือนเด็กเป็นนักโทษแบบนี้
ผู้ปกครองบอกว่ารับไม่ได้ค่ะ
กับการกระทำของครูมัธยม
ในเมื่อครูห่วงภาพลักษณ์ของโรงเรียน
มากกว่าห่วงสภาพจิตใจของลูกศิษย

ไม่ได้ที่ใครมาทำกับลูกแบบนี้นะคะ
ถ้าหากผอโรงเรียนบ้านสำโรงยังดื้อดึงว่าเป็นการเข้าใจผิด

และแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่ครูก็พยายามติดต่อไปขอพูดคุยด้วยค่ะ

เพราะกลัวว่าโรงเรียนจะเสียชื่อเสียง

จะมีการไปพบกับผอแล้วก็ครูที่ทำโทษน้องด้วยนะคะ